ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ต้องติดตามคู่ขนานกันไป
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับ
คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
ซึ่งล่าสุดก็ปรากฏว่าคุณเศรษฐาเอง

และเรียกค่าเสียหาย ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
จงใจใส่ความมีวาระซ่อนเร้นหวังผลการเมือง
จากการที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องที่ดินนะคะ
โดยนายวิญญัติ ชาติมนตรีค่ะ
ทนายความที่ได้รับมอบหมายจากนายเศรษฐาเนี่ยค่ะ
ก็ไปที่สารอาญารัชดาเพื่อฟ้องนายชูวิทย์
ในความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณา
กรณีแถลงข่าวเมื่อวันที่สามที่ผ่านมานะคะ
กล่าวหาว่าบริษัทแสนสิริโดยนายเศรษฐาซื้อที่ดิน
และมีการหลีกเลี่ยงภาษีด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
ใส่ความต่อหน้าสื่อมวลชนที่ไปทำข่าว
แล้วก็ถ่ายทอดสดเผยแพร่ต่อสื่อออนไลน์สื่อโทรทัศน์
เพื่อให้ประชาชนรวมทั้งสมาชิกรัฐสภา
ที่จะต้องลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
บุคคลให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้หลงเชื่อ
และเข้าใจว่านายเศรษฐาเป็นคนไม่ดีไม่ซื่อสัตว์สุจริตนะคะ

โดยการโอนแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้นคนละวันกัน
ไม่ถือว่าบุคคลดังกล่าวได้กรรมสิทธิ์รวมในที่ดินพร้อมกัน
และเมื่อมีการขายให้บริษัทแสนสิริบริษัทเดียว
ต่างคนต่างขายคนละวันหรือแม้ว่าจะขายในวันเดียวกัน
ขายทั้งหมดก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้
ในฐานะห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคล
ที่ไม่ใช่นิติบุคคลตามมาตรา ห้าสิบ
เนื่องจากข้อเท็จจริงกรณีนี้ไม่ได้มีการเข้าถือกรรมสิทธิ์รวมพร้อมกัน
จึงให้บุคคลแต่ละคนที่ถือกรรมสิทธิ์รวมเสียภาษีเงินได้
ในฐานะบุคคลธรรมดาและแยกเงินได้
ตามส่วนของแต่ละคนที่มีส่วนอยู่ในอสังหาริมทรัพย์

ทนายความบอกว่านายชูวิทย์นั้นมีเจตนาพูดไม่ครบถ้วน

มีวาระซ่อนเร้นที่จะกันแกล้งหรือไม่เพื่อหวังผลทางการเมือง
จึงเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน ห้าร้อย ล้านบาท
พร้อมอัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีค่ะ
เอาไปฟัง ใจความตรงนี้กันหน่อยค่ะ คุณชูวิทย์พูดเฉพาะฝั่งขวาฝั่งที่มีการโอนสิบสองวันบอกว่าไปโอนทำไมสิบสองวันสิบสองกรัม เป็นข้อสังเกตได้
ครับแต่อย่าลืมครับผมเน้นนิดนึงครับจากคำสั่งดังกล่าวของกรมสรรพากร และข้อเท็จจริงนี้ แม้โอนในวันเดียวอย่างที่คุณชูวิทย์ต้องการหรือคุณชูวิทย์บอกเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้ผลมันเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องการเสียภาษี เพราะมาตรการการจัดเก็บภาษี มาตรการของกรมสรรพากรและระเบียบ คำสั่งต่างๆ

การวางแผนภาษีไม่ใช่เป็นการสมรู้ร่วมคิดกระทำการผิดกฎหมาย

เพราะรัฐเป็นคนวางมาตรการเอง
และวางช่องทางให้ผู้เสียภาษีสามารถใช้ช่องทางนั้นๆเนี่ย
ดำเนินการเสียภาษีให้กับรัฐได้
แล้วนายวิญญัติเองก็เตือนคุณชูวิทย์ด้วยนะคะ
บอกให้ย้อนกลับไปดูบริษัทลูกของตนเอง
ที่ถือหุ้นบริษัทเสริมสุขเติมตระกูล
ประกอบธุรกิจโรงแรมเพราะมีคนกำลังเปิดหลักฐาน
คล้ายกับที่ในชูวิทย์ออกมาแฉในเศรษฐาค่ะ
ส่วนที่นายชุวิตอ้างว่ามีกรณีตัวอย่าง
สรรพากรลงโทษเอาผิดบริษัทที่ซื้อขายที่ดิน
มีพฤติกรรมหลบเลี่ยงภาษีเหมือนในเศรษฐานั้น
ย้ำว่าแนววินิจฉัยที่นายชีวิตเอามาพูด
เป็นคำพิพากษาเก่าปี สองพันห้า
แต่ว่าปัจจุบันนั้นมีการบังคับใช้ประกาศสรรพากร
ฉบับใหม่แล้วเรื่องนี้สารอาญาก็รับคำร้องนะคะ
ที่ไปยื่นฟ้องนายชุวิตแล้วแล้วก็นัดไต่สวนมูลฟ้อง
ตุลาคมค่ะตอนเก้าโมงเช้านะคะ
เศรษฐาเองวันนี้ก็มีการทวิต
ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวโดยยืนยันนะคะว่า
แสนสิริขับเคลื่อนภายใต้หลักธรรมาภิบาล
การปฏิบัติหน้าที่ของผมในขณะนั้นเป็นไปตามกรอบกฎหมาย
เพื่อความเข้มแข็งขององค์กรผู้ถือหุ้นด้วยจิตสำนึกรับผิดชอบ
ต่อสังคมกรณีนี้เป็นการกล่าวหาให้เกิดความเสียหาย
ขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายให้ทนายความฟ้องร้อง
ดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
ตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานค่ะ
ครับ แต่ว่าคุณชูวิทย์นี่ย้ำนะฮะ ย้ำมุมมองของเขา
ว่าคุณเศรษฐามีเจตนาจงใจเลี่ยงภาษีนะครับ
แล้วก็บอกว่าแม่ถ้าฟ้องแบบนี้นะคือมาชี้แจงมาคุยกันดีกว่า
นะครับนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์แล้วก็ทนายอนันต์ชัยชัยเดชครับ
ทนายความไปที่ศาลอาญาคือตอนเช้าเนี่ยไปคดีที่ฟ้อง
ทนายตั้มเรื่องหมินประมาทว่ารับเงินนะครับเว็บพนันออนไลน์สารวัตรสัว
นั้นเรื่องหนึ่งนะครับแต่นักข่าวไปรอถามกรณีคุณเศรษฐา
คุณชูวิทย์ก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้มียี่สิบเอ็ดคดีแล้ว
จะมีอีกสักคดีก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับ
เพราะว่าคุณเศรษฐากำลังจะเป็นบุคคลสาธารณะ
เสนอตัวมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง
คุณชุวิตชี้ว่าพฤติการของคุณเศรษฐา
มาจากการวางแผนซื้อที่ดินกับผู้ขาย
เป็นคู่สัญญาในการหลบเลี่ยงภาษีนะครับ
ก็ได้ปรึกษากับทนายเปี๊ยกแล้วนะครับจะฟ้องกลับคุณเศรษฐาด้วย

ฐากำลังเป็นบุคคลเป็นบุคคลสาธารณะ เสนอตัวเองมาเป็น นายกรัฐมน
ที่ผมพูดนั้นถ้ามีใจเป็นธรรมคุณ
รษฐาจะต้องชี้แจง คุณเศรษฐา
ส่วนกรณีที่มีนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์มาบอกว่า
ที่บริษัทแสนสิริเขาทำเป็นการวางแผนภาษี
คุณชุวิตไม่เห็นด้วยครับบอกว่านี่คือการวางแผนว่าจะไม่จ่ายภาษีในการซื้อขายที่ดินห้าร้อยล้านบาท
โดยมีการตกลงแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ตอบแทน
ผู้ขายเสนอให้โอนที่ดินทีละวันเพื่อหลีกเลี่ยงคำว่าคณะบุคคล
จะได้ไม่ต้องเสียภาษีนะครับบุคคลได้
แสดงให้เห็นว่าไม่มีธรรมาภิบาลครับฟังชูวิทย์กระมวลวิสิตอีกสักครั้งครับ

จากกรมที่ดินเขาห้ามทำ กรณีตัวอย่างนี่คือใกล้เคียงกับการกระทำของ โอ้โห ชัดแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นี่แหละค่ะ
แล้วก็หลังจากที่พูดตรงนี้เนี่ยนะคะคุณชูวิทย์ก็ไปยื่นหนังสือกับปปชต่อ
คือไปไปตามเรื่องนี้ต่อเลยนะคะไปยื่นหนังสือกับปปชให้ตรวจสอบเจ้าพนักงานกรมที่ดินเขตพระนคร
ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่ดินแปลงนี้แหละ
แล้วก็เปิดคำสั่งอดีตอธิบดีกรมที่ดินที่มีคำสั่งห้ามไม่ให้แยกซื้อขายที่ดินในลักษณะแบบนี้ด้วย
เพราะว่ามันเข้าข่ายการกระจายภาษีนะคะเนี่ยค่ะคุณชูวิทย์ไปยื่นเอกสารกับปปชให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่ดินเขตพระนคร
ว่ามีการปล่อยปละละเลยให้มีการหลีกเลี่ยงภาษีนะคะ จากนั้นเนี่ยก็แถลงข่าวนะคะ อธิบายอีกค่ะ
ว่าที่ดินแปลงนี้ผู้ถือครองเดิมคือบริษัทประภัยทรัพย์
จนปีหกหนึ่งบริษัทก็เลิกไป
แล้วก็มีการปันที่ดินคืนให้ผู้ถือหุ้นสิบสองคน

ว่าทั้งสิบสองคนรับที่ดินไปครอบครองไม่พร้อมกัน
เข้าข่ายวางแผนการหนีภาษี
แล้วทั้งสองคนก็ขายที่ดินต่อให้กับบริษัทแสนสิริ

ซึ่งถ้าขายพร้อมกันจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคล สามสิบห้า
เพราะฉะนั้นก็ใช้เทคนิคการหลีกเลี่ยงภาษี
โดยทยอยขายที่ดินวันละคนรวมสิบสองวัน
และราคาซื้อขายก็แตกต่างกันไป
เป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
ซึ่งบริษัทแสนสิริจะต้องรับรู้ด้วย
เพราะว่ามีการทำรายงานการประชุมแยกออกมาเป็นสิบสองคน
แล้วคุณเศรษฐาซึ่งตอนนั้นเป็นผู้บริหาร

ก็ต้องยื่นปปชกล่าวโทษเจ้าพนักงานที่ดินเขตพระนคร
ประพฤติผิดในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานปฏิบัติ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ
แล้วก็ย้ำว่าการซื้อขายที่ดินดังกล่าว

แต่เป็นการจงใจหลีกเลี่ยงการเสียภาษี
ทำให้รัฐเสียผลประโยชน์กว่า ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แล้วมีหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่คุณชูวิทย์พูดถึงก็คือ

เนี่ยค่ะโดยอดีตอธิบดีกรมที่ดินสองคน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ สองพันห้า
ส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ

จะพูดถึงว่าการซื้อขายที่ดินในลักษณะโฉนดแปลงเดียว
ไม่สามารถทำสัญญาซื้อขายกันคนละฉบับ
เพราะว่าเป็นการกระจายภาษี

อันนี้คือหลักฐานสำคัญที่เปิดมาในวันนี้

เคยมีลักษณะคดีแบบนี้มาแล้ว
ถือเป็นการคือเป็นการทยอยโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปดแปลง

และแจ้งชัดว่าเจ้าพนักงานสมรู้ร่วมคิด
เพื่อให้หักภาษีนำส่งไม่ครบถ้วน
ศาลก็มีคำพิพากษาลงโทษคดีค่ะ ไม่ได้เป็นสสไม่ต้องเป็นอะไรหรอกจริงๆเนี่ยถ้าคนที่เป็นสส คนที่หวังรับใช้ชาติ
บ้านเมืองแล้วคุณเห็นผมแบบนี้หลักฐานผมเต็มแบบนี้ คุณพูดไม่ได้หรอกครับว่าอันนี้คือการวางแผนนะเขาทำได้ อันนี้คือการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมาย
ซึ่งจดหมายเนี่ยมันก็ยังมีการครอบคลุมอีกคือ
ต่อมาเขาก็มีการหาลือกันว่าทำไม่ได้อย่างนี้

คุณอยู่ในพักเพื่อไทย

คุณหวังว่าจะเติบโตทางการเมือง
วันหนึ่งนายเศรษฐาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
คุณไม่ได้สนใจชาติบ้านเมืองเลย
คุณไม่ได้สนใจเลยว่าประเทศชาติเสียหาย

ติดคุกแน่นอนเลยครับ
แล้วคุณชูวิทย์ก็ยืนยันด้วยว่าที่ออกมาตรวจสอบ

การซื้อขายที่ดินระหว่างตนกับนายเศรษฐาที่ไม่ลงตัว
เพราะที่ดินดังกล่าวเนี่ยยังติดสัญญาซื้อขายกับบริษัทไรมอนแลนด์
ซึ่งบริษัทไรมอนแลนด์ยังค้างชำระอีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ก็เลยทำให้ตนเองทำธุรกรรมซื้อขายที่ดินแปลงนั้น
ไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกันกับกรณีนี้
ส่วนรูปที่ถ่ายคู่กันกับนายเศรษฐา

ซึ่งนายเศรษฐาส่งคนมาเชิญตนเองไปคุยเพื่อที่จะขอซื้อที่ดิน
แต่ที่ดินนั้นก็ยังติดสัญญาอย่างที่บอกไว้
ก็เลยยังไม่สามารถขายให้กับนายเศรษฐาได้ค่ะ

นายพร้อมพงศ์นพฤษนะครับมาในฐานะ
คณะทำงานด้านกฎหมายของนายเศรษฐาทวีสินนะครับ

มีมานานแล้วทำไมไม่ตรวจสอบนะครับ
เพราะทำไมคุณเศรษฐาถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
เขาจะโหวตกันอยู่รอมาร่ออยู่แล้ว
ทำไมเพิ่งจะมาขุดคุยเรื่องนี้
ที่กล่าวหาว่าทำนิติกรรมอำพลางเนี่ย
รู้เห็นเป็นใจกับบริษัทขายที่ดิน
ให้บริษัทแสนสิริทำให้รัฐเสียหายกว่าห้าร้อยล้านบาท
จับแพะชนแกะพูดความจริงครึ่งเดียว
ซึ่งทั้งหมดมันเป็นไปตามระเบียบกรมที่ดิน
แล้วก็ระเบียบของกรมสรรพากร
คุณผู้ชมครับในพร้อมพงศ์นพฤษเนี่ยยังบอกว่า
การที่มากล่าวหากันว่าไม่ซื่อสัตว์ทำผิดกฎหมาย
และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินทอนการซื้อขายที่ดิน
อ้างถึงราคาที่ดินตารางวางละเกือบสี่ล้านบาท
คุณพร้อมพงศ์บอกว่าก็ที่ดินที่แสนสิริเขาซื้ออยู่
ถนนสารสินอยู่ตรงข้ามสวนลุมพินีมันทำเลทอง
เป็นราคาตลาดปกตินะครับ
แล้วในเดือนเดียวกันอันนี้ย้อนไปชี้ที่คุณชูวิทย์แล้ว
อ้างว่าขายไป สองพัน ล้านบาทราคาตารางวาละ สามล้านหกแสนบาท
ในซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่แต่ยังดำเนินการไม่ได้

แล้วมีการโชว์หลักฐานว่าคุณชูวิทย์ไปพบผู้บริหารแสนสิริ
ไปพบกับคุณเศรษฐาแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
ไปเสนอขายที่ดินของตัวเองเนี่ยแต่แสนสิริเขาปฏิเสธเนี่ย
อันนี้เนี่ยอันนี้ทำให้คุณชูวิทย์โกรธใช่ไหม
แล้วมาทำลายความน่าเชื่อถือกันแบบนี้ใช่ไหม
ฟังเสียงพร้อมพงศ์นพฤษครับ
คุณชูวิทย์บรรยายไปลูบไปลูบมาลูบมาลูบไป
สุดท้ายพูดความจริงครึ่งเดียวพูดด้านหลังไอ้ด้านหน้าไม่พูด
นายชุวิตก็รู้ เพราะอะไร
เพราะน่าจะจงใจให้ข้อเท็จจริงบางส่วน ปีที่แล้วเอง ไม่นาน
เพื่อเสนอขายที่ดินแปลงของตัวเองกับครอบครัวเนี่ย
ให้กับบริษัทแสนสิริ แปลงไหนล่ะครับ
ก็แปลงก่อนหน้านี้ที่คุณชูวิทย์บอกว่าขายกับไรมอนแลนด์ไปแล้ว
แล้วบังเอิญว่าทางไลมอนแลนด์เนี่ย เขามัดจำมาสี่ร้อยล้าน
ที่คุณชูวิทย์บอกผ่านสื่อเนี่ยแต่ตอนหลังอะ
ยังมีปัญหาในเรื่องการที่จะ ที่จะเพิ่มเติมในการการดำเนินการกันต่อ
คุณชูวิทย์ก็มีการทวงถามหลายครั้ง
ทีมกฎหมายก็ติงว่าคุณชูวิทย์เนี่ย กับครอบครัวเนี่ย
ต้องไปเคลียร์เรื่องสัญญากับกับผู้ซื้อรายเก่าก่อน
จะมีผลจะมีปัญหาทางกฎหมาย
รวมถึงใบอนุญาตอาคารสูงเนี่ย

และต่อมาคุณชูวิทย์ยังดำเนินการไม่ได้

เรื่องซื้อที่ดินของคุณชูวิทย์
อันนี้ผมถามว่าเป็นสาเหตุให้คุณชูวิทย์โกรธเคืองหรือไม่
คุณชูวิทย์อยู่ดีจะมาเคลื่อนไหว
Action ไปทางนู้นทางนี้เนี่ย
มันไม่ง่ายคุณชูวิทย์ถ้าไม่มีวาระท่านไม่ทำหรอกครับ